ไปดูกลุ่มใหญ่ที่เขาย้อยเพชรชบุรีกันบ้าง
อันนี้ก็น่าเป็นห่วงเพราะว่าพบผู้ติดเชื้อรายใหม่กว่าสี่ร้อยคนครับ
ทำให้ยอดผู้ป่วยสะสมที่เดียวเนี่ยทะลุ สองพัน กว่าคนไปแล้วฮะ
นี่ประชุมกันเครียดเลยครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดเพชรชบุรี
ประชุมหารือกับ หน่วยงานต่างๆเนี่ยเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า หลังจากยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยเฉพาะคลัสเตอร์หรือว่ากลุ่มของโรงงานผลิตชิ้นส่วนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ขนาดใหญ่
ที่เขาย้อยเนี่ยนะพบผู้ติดเชื้ออย่างต่อเนื่องครับคุณผู้ชมครับ
ยอดของเมื่อวานนี้วันเดียวพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด รายนะครับ
ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด คนแล้ว
แยกเป็นแรงงานไทย เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด คน และแรงงานประเทศเพื่อนบ้าน หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ คน
โดยผู้ป่วยทั้งหมดได้เข้ารักษาที่โรงพยาบาลสนามที่ตั้งอยู่ภายในโรงงานแล้วนะครับ
แล้วก็ได้แยกคนที่ไม่ติดเชื้อกักตัวเป็นเวลาสิบสี่วัน
นอกจากนี้นะครับจังหวัดเพชรชบุรีนั้นยังได้ประกาศปิดพื้นที่เสี่ยงสองตำบล
คือตำบลสะพังและตำบลบางเข็มโดยให้แรงงานทุกคนที่อาศัยอยู่ในบ้านพักหรือหอพัก
ห้ามออกนอกเคหสถานโดยเด็ดขาดซึ่งทางอำเภอนะ
จะตั้งด่านสกัดเพิ่ม สิบสี่ จุดเพื่อป้องกันแรงงานหลบหนีออกนอกพื้นที่
คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้โลกออนไลน์มีการเผยแพร่คลิปนี้
โอ้โห คนเขาย้อยเขาไม่พอใจ โดยเฉพาะคนในคลิปเนี่ยเขาโวยใส่เลยนะ
นั่นน่ะชี้นิ้วไปเลย คนขับรถตู้โดยสารคันนี้
เขาเคลื่อนย้ายแรงงานประเทศเพื่อนบ้านของโรงงานขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง อย่านะ
ในอำเภอเขาย้อยขึ้นรถตู้ครับเพื่อจะเอาออกนอกพื้นที่เอาไปดูคลิปกันฮะ
จะออกไปได้ยังไงพื้นที่มันเป็นพื้นที่ฉุกเฉินนะ
ออกไปเดี๋ยวนี้เลย ผมเอาลงนะครับ อย่านะ เขาไม่ให้เคลื่อนย้าย
คลิปนี้เพิ่งจะเกิดขึ้นช่วงบ่ายของวันศุกร์ที่ผ่านมานี้เองนะครับ
ซึ่งเจ้าของคลิปเนี่ยเขาเป็นชาวอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรชบุรีครับ
กำลังห้ามเลยชี้นิ้วเลยคุณผู้ชมก็ได้ยินเสียงแล้วนะฮะ
บอกคนขับรถตู้คุณทำอย่างนี้ได้ยังไงนะฮะ
คุณจะเคลื่อนย้ายแรงงานประเทศเพื่อนบ้านของโรงงานขนาดใหญ่แห่งหนึ่งในอำเภอเขาย้อย
ขึ้นรถตู้ออกนอกพื้นที่ไปได้ยังไง
คนขับนะครับทนแรงกดดันเสียดทานไม่ไหว
ต้องรีบขอโทษเจ้าของคลิปแล้วก็ขับรถตู้ออกไปอย่างรวดเร็วเลย
ไม่ได้เอาแรงงานประเทศเพื่อนบ้านออกไปสักคนเดียวนะฮะ
ล่าสุดครับเรื่องถึงหูนายอำเภอเขาย้อยนางวิธีแววศรีผ่อง
ทันทีที่ท่านเห็นคลิปนี้ท่านออกไปเลยครับไปตรวจสอบนะครับ
ในคลิปที่มีแรงงานประเทศเพื่อนบ้านสี่คนเนี่ย
แต่มีสองคนกำลังจะหนีส่วนอีกของสองคนเนี่ย
เป็นแรงงานประเทศเพื่อนบ้านที่ช่วยกันขนกระเป๋ามาส่งเท่านั้น
ขณะนี้แรงงานทั้งสองคนนะครับถูกนำไปกักตัวที่หอพักแห่งหนึ่ง
เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็สั่งการให้ฝ่ายปกครอง
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยกันดูแลแล้วก็ป้องกันกลุ่มแรงงานประเทศเพื่อนบ้านที่ถูกสั่งกักตัว
ไม่ให้หนีออกไปไหนโดยเด็ดขาด
ไปดูที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันบ้างครับคุณผู้ชมครับ
วุ่นวายกันทั้งจังหวัดเหมือนกันเพราะคนนี้คนเดียว
นายฮากีมิงเป็นแรงงานชายชาวนราธิวาสเขาติดเชื้อโควิด สิบเก้า ครับและถูกกักตัวอยู่ในโรงพยาบาลสนาม ครับ
อยู่ในโรงงานโรงพยาบาลสนามเนี่ยอยู่ในโรงงานสับปะรดกระป๋องที่หัวหิน
เขาบอกเขาเครียดเขาคิดถึงครอบครัวหนีออกจากโรงพยาบาลสนาม
โดยฮากีมิงเนี่ยปีนกำแพงหลังหลังโรงงานออกมาแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ของเพื่อนหนีครับคุณผู้ชมฮะ
แต่เจ้าหน้าที่นะครับนี่ไปตามเจอตัวเขานั่งอยู่ใต้ต้นไม้ริมถนน
เนื่องจาก รถมอเตอร์ไซคันนี้นะฮะที่ขี่มาเนี่ยยางรั่วครับ
เจ้าหน้าที่เลยนำตัวกลับไปรักษาที่โรงพยาบาลสนามแล้วนะ
อย่างไรก็ตามนะครับหากรักษาตัวจนหายแล้วอาจจะถูกดำเนินคดี ฐานหลบหนีการกักตัวด้วยนะฮะ ครับ